ในการสรุปข้อมูลจากการที่โฆษกสบคได้แถลงออกมา
ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าวันนี้นะฮะก็มีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบแปด ราย
แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่จำนวนผู้ป่วย
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล
ลดต่ำลงไม่ถึง หนึ่งพัน รายแล้วนะครับ
ข้อมูลจากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้าหรือว่าสบค.
ที่ตั้งโพเดียมแถลงเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับ
ก็ได้พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่ามีผู้ป่วยใหม่จำนวน ยี่สิบแปด ราย ก็แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิม หรือว่าไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สิบหก ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ห้า ราย ไปในสถานที่ชุมนุมชน หนึ่ง ราย แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นอาชีพเสี่ยง สี่ ราย
วันนี้ไม่มีรายงานของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็มีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
หรือว่าหาแหล่งติดเชื้ออีกเจ็ดราย
ขณะเดียวกันนะครับมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีก เก้าสิบหก ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะครับ
เอาล่ะเราแจงถึงรายละเอียดผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบเจ็ด ของประเทศไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เสนอไปแล้วเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของชุมพรนะครับ
ก็เป็นหญิงไทยอายุ แปดสิบห้า ปีเป็นแม่บ้าน
แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สอง เมษายน
ก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ใกล้ชิดที่เป็นผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
วันที่ สิบสอง เมษายนมีอาการไข้ไอเหนื่อยหอบ
แล้วก็แพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
เอ็กซาเรย์ปอดพบปอดอักเสบรุนแรง
แล้วก็ส่งตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า พบติดโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน

คือข้ามคืนระหว่าง สิบห้า เมษายนถึง สิบหก เมษายนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตอายุเยอะ
แล้วก็พบติดเชื้อโควิดรักษาได้อีกหนึ่งวัน

ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในบ้านเรามี สองพันเจ็ดร้อย ถ้วนเลยนะฮะ

กลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ราย
เท่ากับมาถึงวันนี้
ยังมีผู้ป่วยโควิดที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาล

นี่เป็นตัวเลขที่โอ้โหคุณหมอทวีสินบอกดีอยู่นะ

ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ไม่ได้อยากให้ตัวเลขที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาล

อยากให้มันน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อย

คือมันแสดงถึงสัดส่วนว่าผู้ป่วยใหม่เนี่ย
น้อยลงกว่าผู้ที่ได้รับการรักษาจนหายแล้ว
ใช่ไหมฮะสัดส่วนมันจะแบบว่า ตรงกันข้ามกันนะครับ
แล้วก็บ้านเรามีผู้เสียชีวิตสะสม สี่สิบเจ็ด ราย
จากสหรัฐอเมริกานักเรียนทุนเดินทางถึงสุวรรณภูมิ
ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน
พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
จากนั้นวันที่ สิบเก้า เมษายนก็จะเดินทางกลับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
โดยไปลงที่สนามบินอุตภัวโดยตรงเลยนะฮะ
และทั้งหมดต้องถูกกักตัวอยู่ในสถานที่ของรัฐ สิบสี่ วัน

เพราะว่าจะต้องกักตัวทุกคนเลยนะครับเป็นสเตจควารันทีนนะฮะ
มีรายงานเรื่องของการฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล
ออกนอกเคหสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
ก็ทางคุณหมอทวีสินโคศกสบคก็แถลงออกมา
ว่ามีการส่งดำเนินคดี หกร้อยสี่สิบสอง คดี ตักเตือนไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน
แล้วก็ดำเนินคดีชุมนุมมั่วสุมด้วยเหตุเล่นพนัน
ดื่มสุรา และก็ยาเสพติดอีก หนึ่งร้อยเก้า คดีด้วย
ส่วนเรื่องของการจะลดหย่อนมาตรการเคอร์ฟิลล์
หรือว่ามาตรการต่างในพรกรฉุกเฉินหรือไม่
คุณหมอทวีสินก็ชี้แจงออกมาว่ามันจะต้องมีมาตรการ
ที่เขาเรียกว่าลดลำดับขั้นตามลำดับต่อไป
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ได้มีการหาบรือวงเล็กกับผู้บัญชาการฐานสูงสุด
ในฐานะของประธานบริหารงานด้านพรกรฉุกเฉิน
ด้านความมั่นคงแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการบันทึกเทปจะออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
แห่งประเทศไทยหกโมงเย็นนี้
เรื่องเกี่ยวกับมาตรการต่าง
เชื่อว่าไม่น่าจะมีการลดหย่อนผ่อนปลนใด
ก็คือไม่ได้หมายถึงไม่ได้เข้มข้นไปกว่าเดิม

แต่ยังไงก็ตามรอรอฟังหกโมงเย็น

เพราะพรกรฉุกเฉินจะหมดวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
หลายคนก็รอลุ้นไงว่าหลังจากนั้นแล้ว
มันจะมีมาตรการอะไรที่มาผ่อนคลายมากขึ้นหรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะทางโฆษกสบคบอกว่า
เราอย่าเพิ่งกาดตกเราอย่าเพิ่งชะล่าใจ
มาตรการต่างยังต้องเข้มข้นอยู่นะคะ
ผมยกกาดสูงเลย สู้โควิดเลยนะ